ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะในโลกโซเชียลเช่นเดียวกันค่ะ
นางสาวปรินาไกรคุปสส ราชบุรีจากพลังประชารัฐนะคะ
แต่คนนี้โพสต์ลิงก์ข่าวจากเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
แล้วก็เขียนข้อความด้วยติดแฮชแท็กยิงกันเองมันไหมคะ
เมื่อมีผู้สร้างสถานการณ์ใช้กระสุนจริงยิงกันเอง
ครั้งนี้มีคนบาดเจ็บครั้งหน้าจะมีคนตาย
คือความต้องการคือภาพที่ขออภัยนะคะ
คือภาพที่อีแอบมันรอคอยมีคนในกลุ่มม็อบปลดแอบ
เล็งอาวุธไปที่ม็อบปกป้องสถาบันและสุดท้ายพบปลอกกระสุนจริง
และมีมอบปลดแอบบาดเจ็บขอประนามผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
การสร้างสถานการณ์ครั้งนี้ด้วย
นี่คือการแสดงความคิดเห็นถึงการชุมนุมเมื่อวานนี้จากคุณปรินานะคะ
ก็ต้องย้ำแหละนะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็น